รถตู้หายทองคำชนยับผู้จัดการวงเสียชีวิตนะครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงเมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากที่ วงดนตรีของลำไยหายทองคำ
รวมถึงคุณลำไยหายทองคำเขาเดินทางไป
เล่นการแสดงไปโชว์ที่มาเลเซียเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะเดินทางมาแสดงต่อที่พัทธลุงนะครับ
รถตู้ของคุณลำไยอยู่อีกคันหนึ่งนะ ใช่อันนี้คือเป็นคันที่มาก่อน
ในจนเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ นี่แหละฮะก็เป็นบรรยากาศนะครับ

ลำไยหายทองคำถูกหามปีกครับ

ด้วยความเสียใจหลังจากเห็นสภาพศพและผู้ได้รับบาดเจ็บ
ภายในรถตู้คณะนักดนตรีและทีมงานประสบอุบัติเหตุ

ของสำนักงานการไฟฟ้าอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมช่วงหาดใหญ่พัทธลุงฝั่งขาขึ้น
ในพื้นที่ตำบลโคกศักดิ์อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทธลุงนะครับ

คือนายปรเมฆเหมังอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นมือกีต้า

เมื่อทราบข่าวจึงรีบมาดูแล้วก็ช่วยเหลือคณะนักดนตรี
และทำให้เธอนั้นเสียใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยอุบัติเหตุครั้งนี้มีนักดนตรีในวงได้รับบาดเจ็บอีก
จำนวนเจ็ดคนและคนในรถคู่กรณี
คือคนในรถไฟฟ้ารถของการไฟฟ้า

ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้ในช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
คณะผู้จัดงานกาชาติประจำปีของดีเมืองพัทธลุง

ประกาศงดการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินลำไย
หายทองคำในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ก็มีการสอบปากคำนายพงพัฒน์ชัยภูศรี
อายุยี่สิบปีซึ่งเป็นคนขับรถตู้
ก็ทราบว่าภายหลังจากคณะของลำไยหายทองคำ
สิ้นการแสดงที่ประเทศมาเลเซีย
ตัวของนายพงพัฒน์ได้ขับรถพานักดนตรี
และผู้จัดการวงจะมาแสดงคอนเสิร์ตต่อที่
งานสมโพธิพระพุทธนิระโรคันโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ

แล้วก็ของดีเมืองลุงหรือว่าเมืองพัทธลุง
จะจัดขึ้นที่หน้าสนามหน้าสารากลางจังหวัดพัทธลุง
ส่วนศิลปินลำไยหายทองคำแล้วก็กลุ่มแดนเซอร์

ระหว่างทางตัวนายพงพัฒน์ยอมรับนะว่าเกิดอาการอ่อนเพลียจนหลับใน
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนท้ายรถบรรทุกของการไฟฟ้าอย่างแรง
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
คุณผู้ชมคะในเฟซบุ๊กของผู้เสียชีวิต
ก็คืออาจารย์โน้ตปีโป้หรือว่านายปรเมศหัวหน้าวงเนี่ยนะคะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพการไลฟ์เฟซบุ๊กก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
คือใน เฟซบุ๊ก นี้ก็ได้พูดถึงความประทับใจที่ได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่มาเลเซีย
ได้พบกับชาวไทยเชื้อสายมาเลเซียเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังคลิปไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นี้บางช่วงบางตอนกันค่ะ
วันนี้ ยังอยู่ที่ สวยสิ อยู่ที่มาเลเซีย นะฮะรัฐเคดา นี่แหละค่ะส่วนทาง เฟซบุ๊ก ของคุณลำไยไหทองคำนะคะ
ก็มีการโพสต์ภาพโพสต์ข้อความไว้อาลัยต่อการจากไปของนายปรเมฆ
ก็มีข้อความว่าหลับให้สบายไม่ต้องห่วงทางนี้
ขอบคุณที่เคียงข้างกันตลอด หนึ่ง ปีนะคะ